ไปที่ยะโสธรไปด้วยกันคุณชนะไปดูควาย

แต่ควายตัวนี้มันแปลกตรงที่ในตามันเป็นสีเหลืองส้มค่ะ
เจ้าของเขาบอกนี่แหละควายให้โชคแน่นอน

หมู่เจ็ดบ้านหนองคูตำบลหนองคูอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
สังเกตที่ตาของมันคุณผู้ชม

คือตาดำมันอะมันเป็นสีทองเหลืองส้ม

แหมคุณไปดูขนตา ขนตาควาย
ไปถามคุณเสกสรรบุญทศนะ

เขาเรียกสั้นว่าควายตาเพชร เหมือนแมวตาเพชรเลยนะ พี่เขาบอกควายตัวนี้เป็นเพศผู้นะอายุควายตาเพชร
ประมาณหนึ่งปีห้าเดือน แล้วดวงตาของมันทั้งสองข้างเนี่ยจะมีสีเหลืองเหลืองทองทองคล้ายๆกับตาแมว ซึ่งมันแปลกกว่าควายตัวอื่นที่มาเกิดปกติจะเป็นสีดำถูกไหม
แล้วยิ่งพอช่วงกลางคืนนะคะพอไฟส่องไปที่ตาของมัน
โอ้โห มันแสบตา

มันต่างจากควายตัวอื่นที่เวลาส่องเข้าไปแล้วมันจะเป็นสีเขียวเนี่ย

ทีนี้คุณเสกสรรบอกอีกว่าปัจจุบันเนี่ยเลี้ยงควายอยู่ทั้งหมดสี่ตัว
เออแล้วควายตาเพชรตัวนี้นะคะเพิ่งจะซื้อมาได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นเอง
จากมันจะมีดวงตาสีเหลืองทองแล้วนะ
นิสัยของมันก็ยังไม่ดุร้ายยังเชื่องเป็นมิตรกับผู้คนเลี้ยงง่ายด้วย
คนทั่วไปเนี่ยเพิ่งรู้จักกันครั้งแรกก็สามารถเข้ามาใกล้มาจับมาลูบมาคลำมาสัมผัสน้องได้อย่างสบายเลยนะคุณนะ
บอกกันแบบนี้ใครที่อยู่ใกล้ยะโสธรนะอยากจะไปเห็นกับตาของตัวเองหรือไปเรียนรู้เรื่องควายแบบนี้นะ
ติดต่อคุณเสกสรรได้ตลอดเวลาคุณเสกสรรบอกไว้ว่าซาน
อยู่ที่ยะโสธรนะคะตำบลหนองคูค่ะ